ครับดูตรงนี้หน่อยนะแม่ต้นมงต้นไม้จะไม้ด่างไม้ไม่ด่างก็แล้วแต่เนี่ย
ไปเอาของเขาง่ายง่ายไม่ได้นะฮะมีคลิปกล้องวงจรปิดอยู่เหตุการณ์หนึ่ง
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับคือเจ้าของต้นไม้นี่เขาบอกเขางงเลยอะสตันเลยอะ
คือพี่เสื้อฟ้าเนี่ยนั่งอยู่เห็นไหมนั่นคือเจ้าของบ้านและเจ้าของต้นไม้
พี่เขาก็นั่งมองแบบงงง เขาก็งงงกับป้า ป้าไม่ขอหน่อยเหรอ คือเป็นต้น
น่าจะเป็นต้นลิ้นมังกรนะฮะก็ไม่ได้ว่าเป็นไม้ราคาแพงไม้ด่งไม้ด่างอะไรหรอก
แต่ผู้หญิงท่านนี้เนี่ยคือเดินมาถึงเนี่ยนี่มาหยุดหยุดมาดึงดึงมาถอนถอนเสร็จ
หยิบขึ้นมาด้วย อ่าเดี๋ยวต้องปล่อยคลิปไปหน่อยนะฮะตอนที่เขาดึงขึ้นมาแล้วก็
เนี่ยผู้ชายเสื้อฟ้าเจ้าของเขาก็แบบ ดูอยู่นานแล้ว ทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นมาถาม
บอกคุณพี่ยังไงเนี่ยนี่มันต้นไม้ของร้านผม ไม่รู้เขาก็ยืนเถียงอะไรกันอยู่สักพักนึงนะ
แต่คลิปที่เอามาลงเนี่ยบอกว่าโอ้โหคือถ้าป้าจะรักเนี่ยเจ้าของเขานั่งอยู่เนี่ยป้าก็ยังจะรักเหรอ
สุดท้ายก็จะมีชายหนุ่มคนนึงนะครับคาดว่าอาจจะเป็นลูกชายนะฮะ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินเดินเข้ามาแล้วก็เหมือนกับมายกมือขอโทษขอโพยเจ้าของร้านเสื้อฟ้า นะฮะ
ร้านพงเจริญยานยนต์นะครับนี่ฮะแล้วคุณพี่ผู้หญิงคนนั้นก็เดินไปขึ้นรถที่จอดอยู่ริมถนน
แล้วก็พากันขับออกไป ปล่อยให้พี่เจ้าของร้านพงเจริญยานยนต์งงอยู่
ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ มาถึงแกก็ดูดูดูดูแล้วแกก็ ถอนเลยอะถอนเลยอะ คือน้องผู้ชายเสื้อน้ำเงินเนี่ย ค่ะ
ก็แปลกดี ค่ะ เออ อ้าวก็นี่แหละฮะคือเขาก็มาลงคลิป ติ๊กต็อก เอาไว้บอกว่าเขาก็
งงอยู่เหมือนกันครับ